ถ้าพูดถึงพี่หมูอาซาว่า
คุณคิดว่าเขาจะออกแบบให้แค่พวกดารา

เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาออกแบบให้กับพวกนักมวยด้วยนะ
ชุดของนักมวยนี่แหละนะคะคุณผู้ชมพี่หมูอาซาว่า

นักมวยชื่อดังขวัญใจชาวไทยอย่างแหลมศรีสเกต

และรักษาเข็มขัดแชมป์ซุปเปอร์ไฟเวท
ของสภามวยโลกได้อีกหนึ่งสมัย
ก็เป็นปลื้มสุดเลยนะพี่หมูบอกว่าเป็นปลื้มมาก
โดยเปิดใจที่เดียวผ่านบันเทิงไทยรัฐ

ที่ตอนนี้ติดภารกิจทำบุญไกลถึงอินเดียนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าได้ติดตามผลงานของแหลมศรีสะเกด
และประทับใจเรื่องราวการสู้ชีวิต
ที่มีความมุ่งมั่นมานะอดทน
กว่าจะได้ต่อยมวยจนเป็นแชมป์โลกได้สำเร็จ
อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
นำตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชุด
ส่วนลายที่ใช้บนเสื้อคลุมก็เป็นลายโบราณนะคะ
เป็นงานละเอียดต้องปักด้วยมือและใช้เวลาหลายเดือน

เพราะเป็นครั้งแรกที่ทำชุดกีฬา
ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกเสียงชื่นชม
แล้วก็เป็นปลื้มรู้สึกภาคภูมิใจ

เพราะแหลมก็เป็นเหมือนฮีโร่ของคนไทย
ต้องทำเต็มที่ให้สมศักดิ์ศรีแชมป์อย่างแน่นอน
อันนี้คือเป็นการให้สัมภาษณ์ของทางพี่หมูอาซาว่านั่นเอง
คือก่อนหน้านี้เห็นว่ามีใจแป้วกันอยู่เหมือนกัน

กระเป๋าชุดคลุมนักมวยเขาเนี่ย
หายไประหว่างสายพานเครื่องบินตอนลงเครื่อง
ใช่แต่ว่าใช้ระยะเวลาไม่นาน
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหยิบกระเป๋าสลับกันแล้วเอามาคืน
โล่งอกเลยเพราะว่าเห็นว่าชุดเนี่ยคุณราคาเป็นแสนเลยนะราคาเป็นแสน
จริงพี่หมูเองก็ร่วมออกแบบกันกับพี่ส้มโอ
ซึ่งพี่ส้มโอเนี่ยเคยออกแบบชุดให้กับน้องแน็ต

ถูกต้องที่หลายคนได้เห็นกันนะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หมูด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกันนะคะ